ชาวไทยรัฐออนไลน์ทุกคนเลยนะคะ ให้มีความสุขมากๆ
ก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ค่ะ ใช่แล้ว สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ปีใหม่นี้สุข